เรื่องเข่านั้นไม่เป็นสองรองใครครับ
โอ้โหเอาครับตัดล่างอีกทีครับ
ก่อนหน้านี้ที่มาครั้งแรกของเพชรวินิตเนี่ยอาจจะจับทางเวทีนี้ไม่ถูกครับ
ตั้งรับจับทางแต่นี่ครับยุคใหม่ครับ
ภาคใหม่ตีเลยครับเดินบุกอย่างเดียว

โอ้โหมันเหลือเกินครับ

เพชรวินิตเสียบด้วยเข่าเสียบด้วยซ้ายเจอเข่าซ้ายสวน

เพชรน้ำชัยตีตีตี

โอ้
จังหวะเสียบซ้ายของแกครับ
รออยู่แล้วครับ นับ โอ้โ ห

และสิบครับยุติการชกเลยครับ

แต่จังหวะพลิกเกม

บอกว่ายอดเยี่ยมจริงครับเด็กคนนี้
เหมือนรอจังหวะอยู่แล้วครับ

เข้าทำจนมีจังหวะหลวม

ขนาดจอมแกร่งอย่างทางด้านเพชรวินิตครับ

ขยับมาตัดล่างต้นยกนั้น

หันเหลี่ยนขวางเลยครับ

เสียบซ้ายและก็เน้นที่เขาซ้ายครับ
โอ้โห เมื่อโดนจังหวะนี้ครับ

ตามและสี่ครับโอ้โห

โอ้โหแต่มาเป็นชุดครับ

เพชรนำชัยสิทธิ์ผู้พันออสครับ

ในยกที่สี่เดี๋ยวเราไปลุ้นเงินรางวัลบนเวที